ส่วนเควินดิรมรำแบ็คซ้ายลูกครึ่งสวีเดนก็บอกว่าเขาภูมิใจและพร้อมจะลงเล่นให้กับทีมชาติเสมอหลัง
วิจารณ์อย่างหนักว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยลงเล่นให้กับช้างศึกในช่วงหลังนะครับ
หลังจากขอถอนตัวหลายครั้งในช่วงที่มีชื่อก่อนหน้านี้เขายืนยันว่ามีอาการบาดเจ็บจริง
แล้วที่ผ่านมาก็ผ่านการตัดสินใจของสตาฟโค้ชด้วยทีมไทยจะอุ่นเครื่องเจอกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับ
ทีมในไทยลีกสองที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับ
เวลาห้าโมงเย็นถ่ายละสดบนช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐนะครับ
ทั้ง Facebook ไทยรัฐทีวี Facebook ไทยรัฐสปอร์ต รวมถึง YouTube ของไทยรัฐครับ
ส่วนเมื่อวานนี้สองนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงครับทีมชาติไทยทั้งพรพันธ์เกิดปราด
กับทางหาไทยรัฐจารัฐเดินทางไปญี่ปุ่นครับไปเล่นวีลีกครับ
อาชีพของที่นั่นฮาไทยรัฐนั้นจะเล่นกับทีม พี เอฟ ยู Blue Cats ครับ
ก็บอกว่าตื่นเต้นนะครับเดินทางไปครั้งนี้แล้วก็
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันตอนเขาติดต่อเข้ามานะครับว่าจะเป็นตัวเอง
และตั้งเป้าทำผลงานให้ดีที่สุดส่วนพรพันธ์นั้นจะไปเล่นให้กับทีม
โตต้าออดี้บอดี้ควินซี่ครับก็บอกว่ากังวลเรื่องของสภาพร่างกาย
ในช่วงที่ต้องกักตัวแล้วก็การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่
ก็มีการขอวีดีโอการเล่นของทีมที่ลงอุ่นเครื่อง
นัดล่าสุดมาศึกษาก่อนที่จะเริ่มซ้อมจริง
ส่วนคืนนี้หนึ่งคนครับทัศดาวนึกแจ้ง